กลับมาดูที่ประเทศไทยคุณผู้ชมที่พัทลุงเนี่ยนะ ถ้ำมาลัยถ้ำมาลัยเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจะไปปฏิบัติธรรมกัน ค่ะ
ปรากฏช่วงเย็นเมื่อวานคุณผู้ชมฮะ หินนะมันถล่มลงมาปิดทางเข้าอะ โอ้โหนี่บริเวณปากถ้ำเลยครับ
แล้วเป็นส่วนท้ายของเขาอกทะลุสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทธลุงในพื้นที่ตำบลพญาขันครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทางเทศบาลเมืองพัทลุงเขาพัฒนาให้มีทางขึ้นนะเป็นทางขึ้นลาดลาดขึ้นไปให้นักท่องเที่ยวสายปฏิบัติธรรม
ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ถ้ำมาลัยครับแล้วก็บางคนเนี่ยไปเที่ยวชมธรรมชาติด้วย
ซึ่งนอกจากมีถ้ำมาลัย ยังมีเจดีย์เก่าแก่มีกุฏิสำหรับพระสงฆ์ที่มาจำวัดอยู่สองรูปด้วยครับ
จุดที่หินถล่มเนี่ยคุณผู้ชมมันสามารถจะทะลุออกไปอีกฝั่งของภูเขาได้
แต่มีหินน้อยหินใหญ่เนี่ยถล่มลงมาครับปิดปากถ้ำซะสนิทเลย
ก้อนหินและต้นไม้ยังถล่มลงมาทับสาราโพนสี่มุมเมืองของจังหวัดพัทลุงจนเสียหายด้วยครับ
ไหนจะศาลาที่ประดิษฐานของตาหลวงหมุนพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยก็ถูก
หินก้อนใหญ่ถล่มลงมาทับกำแพงแต่ที่น่าแปลกใจนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
รูปเหมือนเกจิทั้งสามรูป ไม่เสีย หายเลยครับโอ้ส่วนเจดีย์เก่าแก่พร้อมสิ่งก่อสร้าง ไม่เป็นไรเลย โอ้
ก็กำลังจะซุดตัวตามตามกันไปเนื่องจากว่าหินใต้ฐานเนี่ย
มันเริ่มถล่มลงมาเรื่อยแล้วครับ หลวงตาวัฒนาเนี่ยเล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุนะนี่นี่หลวงตาวัฒนาท่านได้ยินเสียงหินลั่น
หินลั่นครับหลังจากนั้นทั้งหินทั้งต้นไม้ถล่มลงมา
คลืนคลืนปิดปากถ้ำเลย ไม่คือก่อนหน้ามันจะต้องแบบพายุฝนมากระหน่ำ
ลมมันต้องแรงอะไรแบบนี้ไหม พัทธลุงฝนตกมาหลายวันแล้วไง
มันอาจจะอุ้มน้ำสะสมเป็นไปได้ อ้าวเหรอ หลวงตาวัฒนาบอกไม่มีนะ
ไม่มีฝนตกนะ ลมพัดก็ไม่มีนะแต่สาเหตุน่าจะเป็นแบบนี้ อ้าว
คุณผู้ชมฮะหลวงตาวัฒนาบอกน่าจะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนมันตกติดติดติดติดกันมาสิบวันแล้ว แต่เมื่อวานไม่มีนะ อ๋อค่ะ
แต่มันตกต่อเนื่องมาสิบวันก่อนหน้านั้นแล้วปกติหินแถวนั้นมันเป็นหินกร่อนอยู่แล้ว
พอดูดซับน้ำฝนเข้าไปนานเนี่ยก็ยิ่งกร่อนหนักเลยทีนี้
ผุพังครับผุพังจนถล่มลงมา ทางหัวหน้าปอพพัทลุงครับ
นายอาชวงศ์สาริพัฒน์เนี่ยบอกว่าประเมินจากสถานการณ์แล้ว
มันจะไม่ได้จบแค่นี้อะสิ มีแนวโน้มสูงที่หินมันจะถล่มเพิ่มเติมลงมาอีก ได้ครับ อืม โอ้โ ฮ
เพราะช่วงนี้อย่างที่เรารายงานไปที่พี่ดาวบอกไป
ภาคใต้ยังมีฝนอยู่ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งปิดสถานที่ไว้ก่อนครับ ค่ะ
ห้ามเลยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะขึ้นมาเที่ยวไม่ได้นะ
จะมาปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้นะเพราะมีโอกาสที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อครับ
ฉะนั้นย้ำนะคุณผู้ชมใครมีแผนจะไปถ้ำมาลัยจังหวัดพัทลุง
ต้องเลื่อนไปก่อนนะช่วงนี้ยังไปไม่ได้ครับ